ชาวบ้านตะบนพลกรังอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เขาไปประท้วงขับไล่ทางประหลัดอบตพลกรังครับ
บอกว่าโอ้ให้ออกจากพื้นที่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
เพราะว่าไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาโควิด๑๙

เมื่อวานนี้นะครับที่หน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนตะบนพลกรังนะครับ
ชาวบ้านตะบนพลกรังกว่าห้าสิบคนแบบนี้นี่มาเลยนะฮะ
รวมตัวถือป้ายประท้วงขับไล่ประหลัดองค์การบริหารส่วนตะบนพลกรัง
ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกอบตพลกรังครับ
โดยกล่าวหาว่าท่านประหลัดอบตพลกลาง
ไม่ให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รวมไปถึงไม่แก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ที่วัวที่ควายของชาวบ้านเนี่ยมันมันเป็นอยู่อะนะ
ยังมีเรื่องของถังขยะที่มีไม่เพียงพอ
ชาวบ้านต้องนำขยะไปทิ้งที่หมู่บ้านใกล้เคียง
ส่วนนี้คือเรื่องของน้ำปลาปลามันมีกลิ่นเหม็น
เข้าใจว่านี่คือแหล่งน้ำวัตถุดิบที่ใช้ทำประปาหมู่บ้าน
จากที่ผมไปทำข่าวเนี่ยส่วนใหญ่แหล่งน้ำแบบนี้แหละทำประปาหมู่บ้านนะครับ
รวมถึงไม่ปรับปรุงถนนทางเข้าหมู่บ้าน
เป็นหลุมเป็นบ่อเวลาฝนตกนี่นะฮะเดินทางกันลำบาก
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาจริงๆ
ชาวบ้านเคยไปยื่นหนังสือถึงท่านกรอบชัยบุญอรณะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมามาแล้วครั้งหนึ่งนะ
เพื่อขับไล่อบตนี่แหละประหลัดอบตนี่แหละนะครับ
นางชะนิดาภาแจ้งสวัสดิ์อายุสี่สิบสามปี
ชาวบ้านที่มาร่วมขับไล่เนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการ
เรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเลย
แล้วก็ความช่วยเหลือจากประหลัดอบตพลกรังเนี่ยไม่มีนะฮะ
บอกว่าทุกวันนี้มีเพียงผู้นำชุมชนกับอสมเท่านั้นที่มาดูแลชาวบ้าน
แล้วก็ประหลัดอบตเนี่ยนะฮะก็ไม่เคยลงพื้นที่ไปดูแลสถานที่กักตัว
รวมไปถึงปัญหาการเบิกของใช้ที่จำเป็นสำหรับชาวบ้านที่มากักตัว
ทำให้เกิดความล่าช้าในการบริหารจัดการ
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีคำพูดที่สะกิดใจนะ
นี่คือชาวบ้านเขาเขาอ้างนะคือพูดประมาณบอกว่า มากักตัวเนี่ยมาอยู่ฟรีกินฟรี

หลังจากที่ชาวบ้านไปยื่นเรื่องถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะครับ
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ท่านผู้ว่าตอนนั้นท่านรับปากว่าเดี๋ยวจะสอบสวนข้อ

ส่วนข้อเรียกร้องที่จะให้มีคำสั่งย้ายประหลัดอบตพลกลางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ท่านผู้ว่าบอกว่ายังไงต้องขอเวลาประมาณเดือนหนึ่ง
ต้องสอบสวนต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ชาวบ้านบอกว่าจนมาถึงวันนี้เนี่ย
จังหวัดยังไม่มีคำสั่งอะไรออกมา
ทำให้เมื่อวานนี้ชาวบ้านต้องออกมารวมตัวกันประท้วงแบบนี้
และถ้ายังไม่มีคำสั่งอะไรออกทางจากทางจังหวัดนะ
ชาวบ้านบอกจะประท้วงไปเรื่อย
จนกว่าคำสั่งจะออกเอางั้นเลย